นี้ ในหนังสือสิริกุตตา
มาดยมมาลาดมีสามสิบสองตนตนจำมุนและจำบาทตนจำน้ำเต้าหยาด
เลยหมายต้านจมาปัตตาสาธุอนุโมทนาองค์บุญกันไปตันตั้งหลายมน
นั่นจุงจะมีจุงเตดีดี นาบุญผลจานมันพงนี้มี
หมากจะอุทิศฝากไปหายังแม่เสียงลา